คุณผู้ชมคะกลับมาดูความคืบหน้าคดีที่เป็นคดีสะเทือนขวัญนะคะ
เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ในโลกโซเทียลมีการวิจารณ์กันเยอะเลย
สำหรับกรณีวัยรุ่น หก คนไปรุมทำร้ายร่างกายชายพิการที่ร้านขนมปังจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้มีประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกรณีผู้หญิงสองคนที่ได้ยินเสียง ตะโกน อืม
เหมือนกับยั่วยุส่งเสริมให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำร้ายชายพิการให้เสียชีวิต
ใช่คือถ้าให้โค้ดคำพูดมาเลยก็คือบอกว่าเอามันให้ตาย
อีกหนึ่งประเด็นที่เพิ่มเติมก็คือในที่เกิดเหตุมีตำรวจอยู่ด้วย
ทำไมตำรวจไม่ห้ามทำไมตำรวจปล่อยให้กลุ่มวัยรุ่นปล่อยให้ไปโรงพยาบาล

นี่เป็นประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะแต่เรามีภาพจากกล้องวงจรปิด
จะไล่เรียงให้ดูค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์มีลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อย
แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าตามภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
นี่ค่ะ ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะคะ
สำหรับกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่ะก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปที่เราวงกลมกันไว้เนี่ยนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพที่พักของกลุ่มวัยรุ่น
ที่กลุ่มวัยรุ่นอ้างว่าชายพิการที่ร้านขายขนมปังเนี่ย
ตามไปต่อว่า กลุ่มวัยรุ่นถึงที่พักของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ ใช่ค่ะอื
กลุ่มวัยรุ่นเขาก็เลยไม่พอใจ ก็เลยย้อนกลับไปที่ร้านขนมปังอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปก่อเหตุ ทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะที่เราวงกลมสีแดงคือ ค่ะ
ชายพิการ ที่ร้านขนมปังคือขี่รถ จักรยานยนต์ มา อืม ขี่รถตามไป
ไปที่ที่พักของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นบอกว่าชายพิการที่ขี่รถจักรยานยนต์ไป
เหมือนกับว่าพกมีดไปด้วยเป็นมีดลักษณะมีดยาวเหมือนมีดหั่นขนมปัง
ใช่ค่ะก็ที่จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแล้วก็ตรงใบเนี่ยคล้ายใบเลื่อยเป็นซี่
นะคะ ถัดมาคลิปนี้เป็นคลิปในร้านขนมปังนะคะ
ที่เห็นเสื้อสีเข้มนั่นคือหลานชายนะคะ หลานชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
และเนี่ยค่ะที่บุกเข้ามาคือกลุ่มวัยรุ่น
และนี่คือ ชายเสื้อขาวคือชายพิการที่เสียชีวิตไปเขาถือมีดเห็นไหมคะ
แต่เป็นมีดหั่นขนมปังนะใช่ค่ะนะคะผู้หญิงที่เดินตามออกไปก็เป็นญาติ
ของชายพิการที่เสียชีวิตนะคะ อันนี้คือภายในร้านขนมปังนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดที่เก็บภาพเอาไว้ได้
ก็คือกลุ่มวัยรุ่นก็บุกเข้ามาที่ร้านนี่แหละส่วนนี่หน้าร้าน
ช่วงที่จังหวะเกิดเหตุชุลมุนกันน่ะนะคะ
เนี่ยค่ะ ก็เป็นลักษณะของการทะเลาะวิวาทกันอยู่ชุนละมุนกันอยู่
อาจจะเห็นไกลหน่อยนะคะเป็นภาพจากมุมไกลเนี่ยค่ะ

เป็นประเด็นที่บอกว่าตำรวจก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่
คือมีมาสองนายคนนึงอยู่ในเครื่องแบบ
ส่วนอีกคนนึงอยู่นอกเครื่องแบบสีดำนี่คือนอกเครื่องแบบ
แต่ว่าทั้งสองคนมีอาวุธปืนทั้งคู่นะคะ
แต่ทำไมปล่อยให้ชายขาพิการถึงขั้นเสียชีวิตได้
รวมถึงยังมีการบอกด้วยบอกว่าไปโรงพยาบาลก่อน
พูดไปโรงพยาบาลนี่คือกลุ่มวัยรุ่น
นี่แหละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นทางด้านเสื้อสีออกม่วงๆเนี่ยคนนั้นคือคนที่มือเจ็บ
ตำรวจบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลก่อน พยาบาล
แต่ตำรวจก็บอกว่าสิ่งที่ตำรวจทำเนี่ย
ก็เป็นไปตามขั้นตอนการทำงานของตำรวจ
ในการเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าแบบนี้
สิ่งที่ต้องทำตำรวจเขาบอกว่าถ้าเห็นใครบาดเจ็บ
ก็ต้องให้เขาไปรักษาตัวก่อนแล้วค่อยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่เรื่องนี้หลายคนก็ตั้งประเด็นเหมือนกันว่าอ้าว
ให้ไปรักษาตัวเข้าใจได้แต่ให้เขาไปเองเลยเหรอ

ถ้าเป็นคนร้ายเป็นฆาตกรฆ่าคนขึ้นมาเขาไม่หนีเหรอ
แต่คนที่ก่อเหตุและตำรวจปล่อยตัวให้ไปโรงพยาบาลเนี่ยสุดท้าย
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจเรียบร้อย ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ครบถ้วนสำหรับวัยรุ่นหกคน
ที่ก่อเหตุก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจครบถ้วนนะคะ
นายพีรพลยศพงศ์อนันต์หนึ่งในหกผู้ต้องหา
ถูกตำรวจนครบาลโชคชัยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล
นายพิรพลรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่ยืนยันแบบนี้นะคะบอกว่าไม่ได้เจตนาฆ่า
บันดาลโทษะที่ถูกนายสมเกียจศรีจันทร์ผู้ตาย
ใช้มีดฟันที่แขนซ้ายก่อน
ตัวเองก็เลยเอามีดที่พกมาป้องกันตัวเท่านั้น
ลองฟังเสียงนายเพียรพลดูค่ะ
กลับจากที่เล่าช่วยสี่ผมใช้ระยะทางกลับบ้านทางช่วยสี่ซอยหกเก้าผมระหว่างกลับผมเห็นร้านขนมปังผมบอกเพื่อนผมว่าเออขนมปังน่ากินผมจะอุดหนุนพี่เขาหน่อยสักพักแต่ระหว่างที่ผมคุยผมไม่ได้หยุดแล้วผมจอดนะผมก็ขี่ไป
กับเพื่อนผมสองคนคือขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็พูดกัน และเนี้ย
ผู้ตายอะเขาขี่มาประกบข้างผมเลยแล้วเขา
บอกว่าอะไรพวกมึงจะเอาเหรอพวกมึงเมาพวกมึงเป็นอะไรอะไรมึงจะเอาอะไรคืออย่างนี้เขาปาดหน้าผมผมก็จอดปุ๊บผมก็ฟักเงินให้เขาผมบอกว่าพี่ผมมาซื้อขนมปังพี่จริงๆ

เขาขี่หนีเขาบอกสรุปพวกมึงจะเอาใช่ไหม
เขาขี่กลับไปเขาบอกพวกมึงรอกูตรงนี้แป๊บนึงนะ

ไม่เกินสองนาทีเขาขี่ตามมาพร้อมมีดสั้น

นี่ก็เป็นมุมของผู้ต้องหานะคะ

ตำรวจก็นำตัวนายพีรพลคนนี้ไป
รายงานตัวที่สารอาญารัชดาพิเศษ

ร่วมกับกลุ่มผู้ต้องหาวัยรุ่นอีกห้าคน
เพราะว่าไม่มีญาติไปยื่นขอประกันตัวด้วยค่ะ

เรื่องของผู้หญิงสองคนที่ได้ยินเสียง

ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ

เพราะว่าก็มีภาพที่จับภาพเอาไว้ได้
ลักษณะของผู้เสียชีวิตที่ขี่รถจักรยานยนต์

เมื่อสักครู่นี้ที่ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ

มีการยั่วยุส่งเสริมให้ก่อเหตุ
ได้ยินเสียงตะโกนยั่วยุให้ฆ่าเลย

ก็พบว่าได้โดยสารรถแท็กซี่
ไปถึงจุดเกิดเหตุหลังจากที่นายสมเกียจถูกทำร้าย
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งว่ามีพฤติกรรม
ตามที่ถูกกล่าวอ้างจริงหรือไม่

ตำรวจนครบาลก็ได้มีการประชุม
ร่วมกันกับตำรวจนครบาลโชคชัย

ของคดีนี้นะคะว่ามีความคืบหน้าไป

ฟังเสียงพลตำรวจโทสานิตค่ะ ถ้าตั้งข้อหาเกินความเป็นจริงตามพฤติการแห่งคดี พวกเราก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการไป
หน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ เพราะฉะนั้นต้องสืบสวนสอบสวนให้ชัดเจนว่ากลับไปเอามีดมาเนี่ย เพื่อจะมาฆ่าเขาเลยใช่ไหม ถ้าเอามีด
มาเพื่อป้องกันตนเอง มันก็ไม่ถึงขนาดที่จะ ไตร่ตรองไว้ก่อน เห็นไหมนี่คือความเป็นธรรมเราไม่ใช่ให้ความเป็นธรรมกับใครคนใดคนหนึ่ง

แต่ความเห็นใจเราต้องเห็นใจใคร

จากนั้นนะคะพลตำรวจโทสานิตได้เดินทางไปที่ร้านขนมปังย่านโชคชัย
สี่ สถานที่เกิดเหตุก็ไปให้กำลังใจ
ให้ความเชื่อมั่นในการทำคดีกับญาติผู้เสียชีวิต
ก็เป็นภาพที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
นางทันชนกศรีจันทร์พี่สาวของนายสมเกียรติผู้เสียชีวิต
ก็เปิดเผยว่าก็สบายใจมากขึ้น
ที่มีตำรวจมาคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือทางคดีนะคะ